อ้าวผู้ชายในฝันของเราในวันนี้นะคะ

น้อยออกความรักชนะทุกสิ่ง

สากลขนาดนี้เลยอะเออแต่ก็ดีนะเพราะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย
หล่อเก่งเสียงดี

คุณแม่สิคุณแม่กับเขามีความใกล้ชิดกันมาก

แทบจะโอนสัญชาติเป็นชาวญี่ปุ่นไปเรียบร้อยแล้

นี่เขาถึงกับออกหนังสือท่องเที่ยวเกี่ยวกับ

คุณเคยผมสั้นที่สุดแค่ไหน
เพราะว่าปกติแล้วจะตัดผมสั้นไม่ได้นะครับ
เพราะว่าหูกลางหูกลางหูกลาง
คุณเคยไปญี่ปุ่นมาแล้วกี่ครั้ง
น่าจะ ยี่สิบ ครั้งได้ครับ
โชว์รอยยิ้มเวลายิ้มให้สาวๆญี่ปุ่นหน่อย คุณชอบซูชิหรือส้มตำมากกว่ากัน อ่าตอนนี้เป็นซู

คุณจะเลือกใคร เล็กๆกระทัดรัดดีกว่าเออเออ เวลาอาบน้ำคุณอาบส่วนไหนก่อน ล้างมือก่อนนะฮะแล้วค่อยสระผม ส่วนอื่นก็แล้วแต่นะครับ ตัวการ์ตูนที่คุณชอบคืออะไร ชอบอ่าคลาวครับ อ่าจากเรื่อง Final Fantasy ภาคเจ็ด จำเป็นต้องใช้กล้องแพงหรือไม่จึงจะถ่ายรูปสวย
ก็จริงผมว่ากล้องแพงก็จะเป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้เราได้ภาพที่ดีขึ้น
นะครับอันนี้อันนี้ก็ต้องไม่ปฏิเสธครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ฝีมือด้วย
แล้วก็อยู่ที่ การแต่งภาพหลังจากที่เราถ่ายภาพมาเสร็จแล้วด้วยเหมือนกัน
ครับ ว้าว สาวคนล่าสุดที่คุณถ่ายรูปให้คือใคร

แล้วก็เหมือนกับ คนที่ซื้อสินค้าก็จะได้โอกาสที่เราแบบถ่ายรูปให้อะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็ปริ้นภาพแล้วก็เซ็นลายเซ็นให้ ครับผม
สถานที่แรกที่อยากพาแฟนไปเดทคือที่ไหน
ถ้าให้เลือกจริงๆก็คงจะเป็น ริมทะเลสาบรอบฟูจิก่อนละกันนะครับ
เอาเป็นที่เราแบบถนัดที่สุดก่อนแล้วกัน

เพราะว่าทุกวันนี้ที่เรามีความสุขอยู่ได้เราก็เป็นตัวเองนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราย้อนเวลากลับไปแล้วเราไม่เป็นตัวของตัวเอง
หรือว่าเราแบบไปยึดแนวทางของคนอื่นเนี่ยมันก็จะไม่เป็นแบบนี้
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องบอกว่าก็เป็นตัวของตัวเองดีที่สุดแล้วครับ
คืนนี้คุณนอนอยู่กับใคร คุณแม่ครับ
ปกติก็พักอยู่กับคุณแม่ครับผม
ท่าอะไรดีอะน่ารักที่สุดเหรอท่าอะไรดี

ชอบร้องเพลงหรือถ่ายรูป
มันเป็นคนละแบบนะครับคือร้องเพลงมันก็เป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้ว
แต่ว่า มันเป็นการทำงานเพื่ออาชีพด้วยนะครับ
เพราะงั้นการถ่ายภาพตอนนี้มีความสุขมากกว่านะครับ
เพราะว่ามันเป็นการถ่ายภาพด้วยความรู้สึกของเราเองนะครับ
มันไม่ได้การเป็นการทำเพื่ออยู่รอดหรือว่าทำเพื่อเป็นอาชีพของเราครับ

รู้สึกอย่างไรที่ได้มาเป็นผู้ชายในฝัน
ก็ยินดีครับเพราะว่าที่ผ่านมา เราก็อาจจะไม่ได้เป็นผู้ชายในฝันของคนมาเยอะคนแบบเท่าไหร่นะครับ
ก็ ถือว่า มีความสุขนะครับที่วันนี้ได้มีโอกาสมาเป็น เป็นหนึ่งในผู้ชายคนนั้นครับผม
อาติอาริกาโตอาริกาโตมาแม่
ขโมยหนังของลูกมาดูใช่ค่ะ

อยากรู้จังเลยว่าพี่รุษสุภรุษเนี่ยจะแบบว่าหลงไหลในประเทศญี่ปุ่นจนลืมสาวไทยอย่างเราหรือเปล่า

ต้องไปถามเขาให้ชัดเลยในวันพรุ่งนี้นะคะ
เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที

ปัจจุบันทันด่วนของคุณแม่เนี่ยนะอยากได้เรื่องปากเพราะแม่ชอบกินไก่ พอกินไก่แล้วมันเลอะ แม่ควรจะกินไก่สดแล้วกัดให้มันเลือดออกพอกัดให้มันเลือดออกมันก็ปากติดเลือด